เอามาดูกันก่อนเลยเรื่องของเหตุชุลมุน
ที่เกิดขึ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อคืนนี้
เพราะว่ามีคนไทยนับร้อยคือมาจากหลายเที่ยวบิน
เดินทางกลับมาถึงที่ท่ากาศยานสุวรรณภูมินะคะ
ทีนี้เนี่ยคนกลุ่มนี้เขาปฏิเสธที่จะเข้ารับการกักตัวในประเทศไทย
ซึ่งจริงอันนี้ถือว่าขัดต่อคำสั่งของนายก
เพราะว่านายกเคยบอกเอาไว้แล้วว่า
คุณจะเดินทางกลับเข้าประเทศก็ได้ประเทศไทยยินดีต้อนรับ
แต่คุณจะต้องยอมรับมาตรการกักตัวที่เข้มงวดของเรานะ
ใช่ทีนี้พอปฏิเสธแล้วมันก็เลยเกิดความวุ่นวายขึ้นนะคะ
เอาย้อนไปดูเหตุการณ์ชุลมุนเมื่อคืนหน่อยนะคะ

ต้องบอกทุกคนเลยครับ ที่สัตหีบนะครับ ปัญหานะฮะคืออย่างนี้นะครับ ไม่ใช่นะฮะ การที่มารวมกันอย่างเงี้ยมันไม่มีการแก้ปัญหานะครับ
นี่แหละค่ะพอได้ยินคำว่าต้องไปกักตัวที่สัตหีบคือ
เสียงโวยวายแบบ ขึ้นมาเลยไม่ยอมนะคะ

เกิดขึ้นประมาณสองทุ่มของวันนี้
กลุ่มคนไทยเหล่านี้ค่ะก็เพิ่งเดินทางกลับมาจากต่างประเทศ

ส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งนักศึกษานักเรียนแลกเปลี่ยน

ว่าทุกคนต้องถูกนำไปกักตัว สิบสี่ วันตามกระบวนการก่อนนะคะ
โดยสถานที่ที่ทางภาครัฐจัดให้คือฐานทัพเรือสัตหีบ
และยังมีโรงแรมอีกสองแห่งในกรุงเทพมหานคร
ซึ่งทั้งหมดนี้คือเป็นไปตามพระราชกำหนดฉุกเฉินนะคะ
พอทุกคนได้ยินก็ไม่พอใจค่ะ
ไม่ยอมเดินทางออกไปกับเจ้าหน้าที่
ให้เหตุผลว่าเนี่ยฉันก็มีใบรับรองแพทย์แล้วนะ
แล้วก็ต้องผ่านตมกลับบ้านได้สิ
อีกทั้งยังไม่เคยทราบประกาศนี้มาก่อน
ก็เลยเกิดการโต้เถียงกันนี่คือนานสี่ชั่วโมงอะคุณ

คือตอนแรกเขาบอกว่าเหมือนกลุ่มคนที่ลงมา

ว่าตกลงจะต้องไปอยู่แบบไหนที่ไหนอะไรแบบไหนยังไง
ทีนี้ก็เลยมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วยเจรจา
บอกว่าคำสั่งกักตัวนี้เนี่ยมันมาในช่วงรอยต่อพอดีนะคะ
เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนยอมรับใช้เวลาอยู่พักใหญ่ค่ะ
สุดท้ายก็ตัดสินใจปล่อยให้คนกลุ่มนี้
กลับไปกักตัวที่บ้านตามที่เขาต้องการ
แม้ว่าทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจะคัดค้านก็ตามนะคะ
ก็มีรายงานว่าในกลุ่มคนที่ถูกปล่อยตัวกลับเนี่ย
มีสามคนนะที่เดินทางมาจากสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น
ซึ่งยังมีการแพร่ระบาดหนักอยู่ในเวลานี้เนี่ย
วัดไข้แล้วพบว่ามีไข้สูงก็ได้เดินทางกลับบ้านไปด้วยอะ
คือจริงแล้วหลายคนออกมาพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานว่า

ขนาดมีไข้สูงแล้วก็ยังทำอะไรไม่ได้เหรอ

หลังจากที่มีกลุ่มนี้ผ่านไปเนี่ยก็ยังมีเที่ยวบินเข้ามาอีกนะคะ
ทางสนามบินเลยระดมกำลังทั้งทหารตำรวจมาที่สุวรรณภูมิ
รอรับและส่งตัวผู้โดยสารกลุ่มนี้ไปกักตัวที่สัตหีบ สิบสี่ วัน
ก็เนี่ยแหละค่ะพาขึ้นรถบัสไปช่วงประมาณเที่ยงคืน
ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นทำให้ทางสำนักการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยต้องออกประกาศด่วนเลยค่ะ
นี่คือคำสั่งห้ามทุกเที่ยวบินเดินทางเข้ามาไทยชั่วคราว สาม วันเลยนะคะ
ก็คือตั้งแต่วันนี้ สี่ เมษายนจนถึง หก เมษายน
สำหรับกลุ่มคนที่เดินทางกลับเข้ามามี ห้า เที่ยวบินรวมแล้วเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คนค่ะ
นี่นะคะตามสายการบินที่บอกไปนี่เลยรวมแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบแปดคน
ซึ่งช่วงเช้าวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็เลยเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องประชุมด่วนเลย
นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า หรือสบค.

บอกว่าในกลุ่มคนที่เดินทางกลับมาไทย หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คน
มีเพียงหกคนที่ให้ความร่วมมือยอมไปกักตัว สิบสี่ วันตามสถานที่ที่ทางภาครัฐจัดให้เนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นมติที่ประชุมก็เลยต้องให้ติดตามตัว หนึ่งร้อยห้าสิบสอง คนที่เหลือมากักตัว
ทุกคนค่ะต้องมารายงานตัวภายในหกโมงเย็นของวันนี้นะคะ
ถ้าหากอยู่ในกรุงเทพไปรายงานตัวได้ที่ศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินสนามบินสุวรรณภูมิค่ะ

แต่ถ้าไปต่างจังหวัดแล้วให้รายงานตัวที่ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด
ถ้าไม่ปฏิบัติตามค่ะ จะมีโทษตามพระราชกำหนดฉุกเฉินนะคะ
สำหรับครอบครัวของผู้ที่เดินทางกลับมา
เดี๋ยวขอให้กักตัวอยู่ที่บ้านด้วยเพราะว่ากลายเป็นกลุ่มเสี่ยงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ